คุณผู้ชมคะเรามีทีมข่าวลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่ภาคใต้อย่างต่อเนื่องนะคะ
ไปดูสถานการณ์ล่าสุดกันหน่อยเขาอยู่กันที่จังหวัดประจวบคิริขันธ์ค่ะ
ตอนนี้ก็ไปตระเวนสำรวจเส้นทางที่ถนนเพชรเกษมนะคะ
เป็นจุดที่เมื่อวานนี้วิกฤตก็คือทั้งสะพานขาดทั้งถนนซุดตัว
คือคุณผู้ชมส่งข้อความมาเยอะเลยในเฟซบุ๊คว่าเป็นยังไงบ้าง
เดี๋ยวเราไปตรวจสอบกันค่ะกับคุณนิ่มนวลสุพรรณยศผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีนะคะ

สภาพอากาศเช้านี้นะคะฝนที่โปรยลงมาเริ่มซาลงแล้วค่ะ
ท้องฟ้าโปร่งเริ่มเห็นแสงแดดนะคะ
ขณะที่การจราจรบนถนนเพชรเกษมช่วงจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ
จากเมื่อวานที่เกิดวิกฤตหนักนะคะท้ายแถวสะสมยาวกว่า ยี่สิบ กิโลเมตร
เช้านี้เริ่มขี้คลายแล้วค่ะ
ทีมข่าวสำรวจเส้นทางถนนเพชรเกษมทั้งฝั่งขาขึ้นและขาล่อง
ตั้งแต่ช่วงอำเภอเมืองจนถึงอำเภอทัพสแก่นะคะ
ปรากฏว่าการจราจรคล่องตัวในจุดที่น้ำท่วมขังไหลบ่าลงมาท่วมบ้านเรือนประชาชน
ทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวาของถนนโดยเฉพาะที่ตำบลบ้านห้วยยางปรากฏว่าน้ำแห้งแล้วนะคะ
แต่ยังคงต้องเข้าไปสำรวจพื้นที่ด้านในต่อค่ะว่ายังมีน้ำท่วมขังไม่สามารถระบายได้อยู่อีกหรือไม่นะคะ
และในจุดที่เป็นวิกฤตค่ะที่สะพานชำรุดขาดนะคะรถไม่สามารถผ่านได้เลยทั้งสองจุดก็คือที่อำเภอทับสแกและอำเภอบางสะพานนั้น
เมื่อวานนี้เจ้าหน้าที่จากศูนย์สร้างและบูรณะสะพานที่สามจากปฐุมธานีได้เข้ามาสร้างสะพานชั่วคราวหรือสะพานแบรี่แล้วนะคะเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนค่ะ
ซึ่งสะพานแบรี่นี้เองนะคะสามารถรับน้ำหนักได้ไม่เกินยี่สิบห้าตันก็คือรถบรรทุกผ่านได้แต่ต้องไม่ใช้ความเร็วและผ่านได้ทีละคันเท่านั้นค่ะ
นอกจากนี้นะคะคุณผู้ชมยังสามารถใช้เส้นทางเลี่ยงได้อีกสี่เส้นทางนะคะที่สามารถลงใต้ได้นะคะก็คือเส้นทางแรกค่ะที่อำเภอทับสแกเส้นทางสามสี่ห้าเก้านะคะที่สามแยกบ้านกรูดปากคลองบ้านกรูดค่ะ
เส้นทางที่สองนะคะที่อำเภอบางสะพานค่ะหมายเลขสามหนึ่งหกเก้า สามแยกบ้านสะพานชายทะเลนะคะ
เส้นทางที่สามค่ะหมายเลขสามสี่เก้าเจ็ดที่อำเภอบางสะพานน้อยนะคะและเส้นทางที่สี่ค่ะหมายเลขสามสองห้าสามค่ะตรงแยกหนองหัดไทยนะคะ
สำหรับการเดินทางโดยทางรถไฟนั้นนะคะ คุณผู้ชมมาได้แค่อำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เพียงเท่านั้นค่ะ
และจุดที่ที่ฉันยืนอยู่นี้นะคะฝั่งตรงข้ามเป็นองค์การบริหารส่วนตำบลอ่างทองนะคะ
จุดนี้ค่ะห่างไปจากจุดแรกที่สะพานชำรุดที่อำเภอทัพสแก่เพียงห้ากิโลเมตรเท่านั้นนะคะ
จะเห็นว่าท้ายแถวของรถสะสมอยู่บริเวณนี้ค่ะและคาดว่ากว่าจะข้ามจุดนี้ไปได้ต้องใช้เวลาถึงหนึ่งชั่วโมงนะคะ
นิ่มนวลสุพรรณยศ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงานจากอำเภอทับสแก จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ